เราไปดูกันสำหรับการปฏิบัติงานในการที่จะปราบปรามกลุ่มที่ค้ายาเสพติด
โดยเฉพาะเครือข่ายรายใหญ่อย่างโจบ้านไร่นะครับ
นอกจากนี้ตำรวจท่องเที่ยวนั้นก็สามารถที่จะจับกลุ่มแก๊งเรียกค่าไถ่
นักธุรกิจชาวจีนได้อีกด้วยครับ
นายจ้อจุนหยง นายเหลียงจือหวิง และนายซุยซื่อเหวย
ถูกตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจนครบาลวัดพระยาไกร
จับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุง
หลังทั้งหมดร่วมกันล่อลวงนายเจี้ยนเตี้ยนหมิง
นักธุรกิจชาวจีนที่เดินทางมาติดต่อธุรกิจในประเทศไทย
ไปเล่นการพนันที่บ่อนพนันฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ด้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วจนหมดตัว

เพื่อเรียกค่าไถ่จากลูกสาวผู้เสียหาย
มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ลูกสาวผู้เสียหายโอนเงินให้ เจ็ดแสน บาท

จนต้องเข้าขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยว
และสามารถช่วยเหลือพ่อได้ในที่สุด
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจหายาบ้าที่ซุกซ่อนอยู่

นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ทางภาคเหนือ

แล้วเกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกข้างทาง

ตำรวจพบยาบ้า สองแสนสองหมื่นห้าพัน เมตร

นอกจากนี้ตำรวจยังจับกุมนางสาวกนิกา

ที่โดยสารมาพร้อมๆกัน

ขณะเดียวกันยังตามจับกลุ่มนายวิวัฒน์กิจ

ให้กับนายพงศกรได้อีกด้วย

จากประเทศเพื่อนบ้านมาส่งให้กับลูกค้า

สูงกว่าแบบเก่าถึง สิบ เท่า
ความคืบหน้าการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสซิกา

พูดถึงมาตรการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสซิกาในไทย

ดำเนินการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มงวด
ในพื้นที่พบการระบาด สี่ จังหวัด

หนึ่งในนั้นเป็นหญิงตั้งคันสามราย
อยู่ระหว่างการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งต่างประเทศ โดยเฉพาะในสิงคโปร์มีผู้ติดเชื้อจำนวน สองร้อย คนในเวลาอันรวดเร็วแสดง
เห็นว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสซิกาไม่ได้มีความรุนแรงและสามารถควบคุมได้